อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคะตามกันหน่อยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
มีรปภที่สถาบันบำราชนราดูนนะคะถูกวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยรุมกระทืบ
ล่าสุดอาการของเขาเนี่ยมีภาวะสมองตายแล้วนะคะ
แล้วก็ตำรวจตามรวบคนก่อเหตุได้แล้วนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือเห็นพฤติกรรมค่อนข้างชัดเจนนะคะคือเป็นวินมอเตอร์ไซค์ประมาณสามคนนะคะ
รุมกระทืบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถาบันบำราชนราดูล
แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่รอปภเหมือนกันเนี่ยมาคอยห้าม
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้นะคะรอปภก็เข้าไปพยุงคนที่ถูกทำร้าย
ให้ลุกขึ้นมาไปส่งโรงพยาบาล รปภที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายพีรพันธ์เจียรพันธ์
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะเขาก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ตอนนั้นเนี่ยมีอาการเลือดข้างในสมองไม่รู้สึกตัวอยู่ในภาวะโคม่า
แล้วต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ย
จับได้ที่วินรถจักรยานยนต์หน้าปากซอยกระทรวงสาธารณสุข

คนนั้นเนี่ยคือนายเกียรติศักดินนตะวัยสามสิบเจ็ดปี
นายสุเทพคเม่นกสิกิจวัยสามสิบแปดปี
แล้วก็นายวิรัติมีบุญล้ำวัยสามสิบหกปี

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงไปรุมกระทืบเขาแบบนั้น
ขี่ผ่านสถาบันบำราชนราดูล
ตอนนั้นนายพีรพันธ์เขาปฏิบัติหน้าที่รอปภ.

มามองหน้าเขาเหมือนไม่พอใจ

เขาให้จอดแล้วก็บอกว่าขี่รถเบาหน่อยเขาก็เลยตอบสวนไปว่า
ผมมีผู้โดยสารอยู่ผมจะขี่เร็วได้ยังไง นั่นแหละค่ะนายพีรพันธ์ก็อันนี้คือคำกล่าวอ้างของนายเกียรติศักดิ์นะ
เขาบอกว่านายพิรพันธ์พูดจาขึ้นกูขึ้นมึงกับเขา
ถามว่าแล้วมึงมองหน้าทำไมแล้วก็เอากระบองตีที่แขนซ้าย
นี่คือชนวนเหตุจุดตั้งต้นเขาบอกว่าพอเกิดเหตุนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยลงไป
กต่อยกับนายพีรพันธ์จนล้มลงพอนายพีรพันธ์ลุกขึ้นมาได้ก็วิ่งกลับไปที่ป้อมยาม
มีดพกมาข่มขู่เขาเลยขี่รถกลับไปที่บ้านหยิบเล็บแป๊บออกมา
ส่วนนายสุเทพกับนายวิรัตเป็นเพื่อนที่วินเห็นว่ามีเรื่องรักเพื่อนนั่นแหละ
ก็เลยตามออกมามีเรื่องกับเพื่อนด้วยแล้วก็ไปรุมค่ะสามรุมหนึ่งนะ
ชกต่อยเตะนายพิรพันธ์ตามที่เห็นในคลิปหลังจากนั้นต่อยเตะเขาเสร็จแล้ว
ก็แยกย้ายกลับไปขี่วินตามปกติ พอใจเย็นลงแล้วเนี่ยสามคนก็เหมือนเพิ่งได้สติ
ก็ไปสอบถามอาการตั้งใจจะไปขอโทษคนเจ็บกลายเป็นว่าเพิ่งรู้ว่านายพิรพันธ์ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ก็ซื้อผลไม้ไปเยี่ยมก็เจอญาตินายพีรพันธ์ก็ยอมรับผิดและขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
จนกระทั่งตำรวจมารวบตัวได้ที่วิน
ทีมข่าวเราเนี่ยไปติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สพเมืองนนทบุรีนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีญาติมาขอประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะ
และตำรวจกำลังสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมด้วยก็เป็นการแยกกันสอบนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาก่อนก็คือร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอผลจากแพทย์โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ที่บอกว่าจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไหม
เป็นเพราะว่าอาการล่าสุดของนายพีรพันธ์ตอนนี้ อยู่ในภาวะสมองตายแล้วนะคะ
ก็คือตอนนี้ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ญาติญาติเห็นบอกว่ามีลูกชายที่กำลังจะเดินทางมาดูใจ
คือถ้าทางการแพทย์เขาจะมองว่าถ้าภาวะสมองตายเนี่ยเท่ากับเสียชีวิต
อันนี้คือในมุมของทางการแพทย์นะแต่ก็อยู่ที่ครอบครัวด้วยว่าจะให้มีการรักษาต่อไปอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
เบื้องต้นนะตอนนี้คือโคม่าสมองตายแต่ยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่